คุณผู้ชมจากการเสียชีวิตของคุณหนุ่มจรรย์งามดี

ที่ได้จากไปอย่างกระทันหัน
อาการวูบหมดสติในวัย สี่สิบเก้า ปีเท่านั้นเองค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะได้มีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
ที่บ้านของพี่สาวที่อำเภอด่านมะขามเตี้ย

และได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
มีเพื่อนนักแสดงเดินทางไปร่วมไว้อาลัยกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งกำหนดการบำเพ็ญกุศลก็จะใช้ระยะเวลาเป็นเวลาสามวันนะคะ
บรรยากาศงานเมื่อวานนี้ตามภาพที่เห็นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวแล้วก็เพื่อนนะคะ
หลายคนสังเกตเลขบนฝาโลงค่ะก็คือเลขแปดแปดนั่นเองค่ะ
เราถามไปถึงลูกชายคนเดียวของคุณหนุ่มนะคะ
ก็ได้เดินทางมากราบเท้าพ่อเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ
โดยพี่สาวของคุณหนุ่มจรรย์ค่ะเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนี่นะ
เห็นน้องชายยกฟูกปูที่นอนขนาดใหญ่ด้วยตัวคนเดียวค่ะ
แล้วก็กินข้าวกับน้อง สาวนอนเล่น โทรศัพท์ คืออาการปกติเลยอะคุณผู้ชม เห็นเขาอยู่ อยู่ บน บน บนบ้าน หลัง
หลังจากนั้นเอ้าน้องชายหายไปไหนแล้วหาตัวไม่เจอค่ะ
มาพบว่าคุณหนุ่มจรรย์นอนสลบอยู่บริเวณขอบบ่อปลา
รีบปั๊มหัวใจค่ะแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
แต่ท้ายที่สุดแล้วครอบครัวก็เจอกับข่าวเศร้านะคะ
ว่าคุณจรรย์นั้นได้จากไปแล้วค่ะ
ส่วนอาการเส้นเลือดอุดตันสองเส้นแล้วก็มีกล้ามเนื้อบางส่วนที่ตายนั้น
ทางครอบครัวแจ้งมาว่าคุณหนุ่มมีอาการแบบนี้มานานแล้ว
แต่ก็ไม่ได้บอกใครมากนะครับเพราะว่าเขาคิดว่า
ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกเพราะว่ายังหนุ่มยังแน่นอยู่ยังแข็งแรงอยู่
พี่สาวเล่าให้ฟังอีกด้วยนะคะว่าก่อนที่คุณหนุ่มจะเสียชีวิตเนี่ย
มีรังสังหรณ์เหมือนกันเพราะว่าทางบ้านเนี่ยเห็นว่าได้ยินนกแสก
ร้องเสียงดังบริเวณบ้านในช่วงกลางคืนคุณผู้ชม
คือเขาเชื่อกันนะว่าถ้าเกิดว่าบ้านใครเนี่ย มี นกแสกมาร้อง บริเวณบ้านเนี่ยตอบกูได้ ไหมเวรยามึงอะ
หลังจากนั้นจะมีข่าวร้ายเกิดขึ้นหรือว่ามีคนเสียชีวิตนั่นเองค่ะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่หนุ่ม
แล้วก็ทุกคนด้วยนะคะที่ได้รับความสูญเสียค่ะ